คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เหตุการณ์โหดอีกเหตุหนึ่งการหนึ่งแล้วก็แล้วกันนะคะ
ผู้ชายคนนี้นะคะเป็นนุ่มอายุวัยยี่สิบสี่ปีเองคุณ
ขี่มอเตอร์ไซค์คือน่าจะไปดูสวนผัก
แล้วกลายเป็นว่าไปถูกคนจ่อยิง
พอตำรวจเนี่ยรับแจ้งเหตุก็ต้องไปตรวจสอบนะคะแล้วไปเจอสภาพแบบนี้เลยค่ะ
ตำรวจสพฮอดนะคะคุณผู้ชมคะเข้าไปตรวจสอบตรงบริเวณจุดเกิดเหตุ
ก็ไปพบค่ะว่ามีศพของผู้ชายคนนึงทราบชื่อต่อมา
คือนายจีรวัตรปินตะอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
เขาถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่บริเวณหัวค่ะ
เลยนะคะก็น่าจะเปียกจากฝนนี่แหละแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ของตัวผู้ตาย
นายจิรวัตรเนี่ยจอดอยู่ตรงนั้นด้วยตรงบริเวณสวนผักทางเข้าป่าช้าวัดวัง
ลุงเก่าค่ะอยู่ในอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่หลังจากตำรวจเนี่ย
พอทราบว่าเป็นใครเสียชีวิตก็ไปแจ้งให้ครอบครัวได้ทราบครอบครัวเนี่ย
เดินทางมาดูศพนะคะคนเป็นแม่เนี่ยบอกเลยรับไม่ได้
ร้องไห้แทบขาดใจจนเกือบจะเป็นลมอะค่ะที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินคนนี้นะคะ
คุณแม่สอบสวนเบื้องต้นแบบนี้ก่อนที่ทางด้านของนายจิรวัตรคนนี้เนี่ย
จะถูกยิงเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านแต่ตอนนั้นเนี่ยฝนตกลงมาตลอดเลย
คือเขาบอกกับที่บ้านว่าเขาจะไปสวนผักระหว่างทางเป็นไปได้
อาจจะไปเจอใครบางคนไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรืออริค่ะ
คงมีการพูดคุยกันบางอย่างตกลงกันไม่ได้
สุดท้ายก็เลยถูกเจาะยิงตำรวจมองว่าหรือไม่
อาจจะเป็นการถูกลวงออกมาฆ่าปิดปากด้วยทางด้านพี่สาวของนายจิรวัตรคนตายนะคะ
บอกแบบนี้ว่าน้องชายนะเพิ่งจะเรียนจบเองแท้
กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่กะจะมาช่วยกันทำมาหากิน
ที่อำเภอฮ่อช่วยกันทำสวนเลี้ยงหมูได้ประมาณสักปีหนึ่ง
แล้วพี่บอกเลยค่ะว่าน้องไม่เคยมีคู่กรณี
ไม่มีอาริไม่มีเรื่องกับใครยังไม่รู้เลยทำไมน้องถึงมาถูกยิงแบบนี้
แต่คุณผู้ชมมันก็มีข้อมูลแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุ
อย่างที่บอกนายจิรวัตรเนี่ยเขาขี่รถออกไปพร้อมพ่อและแม่ไปสวนผัก
หลังเสร็จธุระที่สวนมีการขี่รถออกมาก่อน
เพื่อที่บอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแยกกับพ่อกับแม่
จากนั้นแม่ตามออกมาเอ้าทำไมยังไม่ถึงบ้านอีก
เห็นรถจอดอยู่ข้างทางเอกใจค่ะ
นึกว่าสงสัยลูกลงไปหาเห็ดคุณหรือหาหน่อไม้
แล้วกลายเป็นว่าพอมาเจออ้าวลูกเป็นศพอยู่ในพงหญ้าแล้ว
น้องเป็นเด็กดีน้องจะไม่ได้มีเรื่องสูงสิงกับใครค่ะ

กลับมาช่วยพ่อกับแม่ คือเริ่มจากการบวชก่อนค่ะก็มาช่วยสวนเหมือนเหมือนเด็กเด็กแถวแถวบ้านทั่วไป
ช่วยเลี้ยงหมูทำสวนทำไร่

ตำรวจนะคะบอกแบบนี้ว่าจะมีการลงพื้นที่สืบสวนนะคะ
แล้วก็ร่วมกับชุดสืบสวนท้องที่คลี่คลายคดีนี้
แต่มีการตั้งประเด็นกันไว้ก่อนว่ามันเป็นการสังหารโหด
คืออาจจะโกรธแค้นกันเรื่องส่วนตัวค่ะ

ผู้เสียชีวิตหาสาเหตุที่แท้จริงก่อน จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะครับ